ปรากฏว่าตอนนั้นเขาบอกว่ามีชื่อดาราเยอะแยะเลย
ตอนนี้ข่าวออกมาว่าคุณพิงกี้สาวิกาเนี่ยนะฮะ
ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีรายชื่ออยู่ตรงนี้
ซึ่งน้องเองก็เคยออกมาปฏิเสธหลายครั้งแล้วนะครับ
ปรากฏว่ามีชื่อของสาวิกาชายเดชหรือพิงกี้ดาราสาวชื่อดัง
พร้อมคนในครอบครัวนะฮะสามข้อหาคือร่วมกันกู้ยืมเงิน
เป็นการช่อกงประชาชนร่วมกันช่อกงประชาชน
แล้วก็ร่วมกันนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์

ซึ่งวันนี้ก็บอกว่าบางข่าวเดี๋ยวเราต้องติดตามกันต่อไปว่าเป็นยังไง
เขาบอกตอนนี้เป็นไงฮะพิงกี้อยู่ที่ไหน

ไม่ให้ประกันตัวสารอาญาไม่ให้ประกันตัว
ต้องนำตัวเข้าเรือนจำโดยรายละเอียดจะติดตามในช่วงต่อไป
เดี๋ยวลองไปดูกันนะว่าเรื่องนี้จะยังไงนะครับ สดกว่าไทย ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม